ตอนนี้นะคะชาวเน็ตเขาตามล่านะคะตามล่าโชเฟอร์แท็กซี่รายหนึ่ง
ที่ไปแอบเซลฟี่ผู้โดยสารนะคะแล้วผู้โดยสารเนี่ยลักษณะนั่งเบาะหลัง
แล้วก็เล่นโทรศัพท์มือถือแบบนี้แล้วกางขาออกมาอย่างนี้ค่ะ
ทำให้เห็นกางเกงในของเธอเนี่ยนะคะ ผู้หญิงใส่กระโปรงยีน
สั้นด้วยเพราะนั่งแบบนี้ค่ะกระโปรงยีนมันก็ร่นขึ้นไป
ด้านบนแล้วผู้ชายเนี่ยโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่เนี่ย
จังหวะองศาแหละแหมเหมาะเจาะเลยนะ อ่าแล้วหลังจากถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลายคนมองว่าเอ๊ะถ่ายเอาไปโชว์เพื่อนหรือเปล่า

เขาออกมาปฏิเสธนะเขาบอกเขาไม่ได้อวดนะ
แต่เป็นการถ่ายส่งในกรุ๊ปว่าเขามารับผู้โดยสารแล้ว
โดยที่ไม่ทันได้คัดกรองภาพ
อันนี้เป็นสิ่งเบื้องต้นที่เขาพูดมานะ
ได้โพสต์ภาพและข้อความระบุว่าด่วน
ประกาศตามล่าตัวคนขับแท็กซี่วงเล็บหื่น
มีพฤติกรรมถ่ายภาพกางเกงในผู้โดยสารสตรี
โดยตั้งใจถ่ายในขณะที่สตรีโดยสารเผลอนั่งยกขา
แล้วเอาภาพนี้ไปแชร์อวดเพื่อนพ้องวงการแท็กซี่สายดาร์ก
ใครพบเห็นและทราบข้อมูลเบาะแส
คนขับแท็กซี่ในภาพกรุณาแจ้งเข้ามาด่วน
ทางเพจจะนำไปส่งเรื่องดำเนินคดีร้ายแรง
ที่ผู้ที่กระทำแบบนี้ไม่สมควรขับรถบริการต่อไปอีกแล้ว
แล้วอยากจะให้ชาวโซเชียลมีเดียช่วยกันตามหาคนขับรถแท็กซี่คันนี้นะคะ
นอกจากเข้ามาดูแล้วเนี่ยคนที่เป็นชาวเน็ต
เขาก็มีการแสดงความคิดเห็นนะ
ก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของผู้โดยสาร
จะนั่งแบบไหนก็ได้แต่คนขับไม่มีสิทธิ์ถ่ายภาพ
แล้วเอาไปประจานหรือเอาไปเผยแพร่ต่อ
ก็บอกว่าผู้โดยสารควรระมัดระวังตัวเองนั่นแหละ
เพราะมันไม่ใช่รถส่วนตัวและบางคนก็รอเลยนะ
รอฟังคำชี้แจงจากคนขับรถแท็กซี่ว่า
เจตนาถ่ายรูปแบบนี้แล้วมันเห็นกางเกงในผู้โดยสารแบบนี้

อยากรู้เราจัดให้ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับคนขับแท็กซี่นะคะ

เป็นคนขับแท็กซี่ที่ปรากฏในภาพพี่คนนี้เลยนะ
เขาบอกว่าเขาขับรถแท็กซี่มาเจ็ดปีแล้ว
โดยปกตินอกจากขับรถผู้โดยสารตามทางปกติ
ยังทำหน้าที่เพิ่มเติมคือการรับส่งผู้โดยสาร
ตามจุดท่องเที่ยวต่างที่เป็นจุดใหญ่
พัทยาอายุทยา
สำหรับรูปเจ้าปัญหาที่มีการโพสต์ตามโลกออนไลน์

น่าจะเป็นช่วงปลายปีที่ผ่านมาเขาบอกแบบนี้นะ

วันนั้นตัวเองรับงานจากกลุ่มในไลน์
บอกว่าให้ไปรับผู้โดยสารเป็นชาวเอเชีย
พัทยามาส่งที่สนามบินอะไรสักอย่าง
บอกนี้จำไม่ได้ว่าดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิ
คือการเป็นการรับงานจากในไลน์กรุ๊ป
ซึ่งการรับงานรับส่งลักษณะนี้ปกติแล้ว
ถ้ารับไปแล้วจะต้องมีการถ่ายรูปคู่กับผู้โดยสาร
อาจจะเป็นนอกรถก็ได้หรือในรถก็ได้
ทำแบบนี้เพราะว่าจะต้องส่งเข้าไปในกรุ๊ป
เป็นการยืนยันว่ามารับผู้โดยสารรับงานแล้ว

เป็นการส่งรูปรับผู้โดยสาร
ให้คนที่ส่งงานมาได้รับรู้แล้วว่าเขาไปรับแล้ว
แต่สิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาคือรอบนี้
หลังจากที่เขาถ่ายรูปเขาไม่ทันได้คัดกรองภาพให้ดีก่อน
ส่งไปคือขับไปด้วยรีบไปด้วยเนี่ยนะพี่เขาบอกแบบนี้นะ
หลังจากที่ใช้กล้องในไลน์
คือไม่ใช่ใช้กล้องปกติด้วยนะใช้กล้องในไลน์

โดยที่ตนเองไม่ได้โฟกัสตั้งแต่แรกว่า
ผู้โดยสารนั่งอย่างไรนั่งเรียบร้อยหรือเปล่า
ตอนที่เขารู้ก็คือเพื่อนในไลน์เข้ามาทัก
บอกว่ารูปที่ส่งมาผู้โดยสารนั่งไม่ค่อยเรียบร้อยเลย
ตัวเองก็เลยตกใจกลับไปดูภาพนะคะ
ก็เลยรู้ว่ารูปนี้มันค่อนข้างล่อแหลมจริง

เพราะในใจตัวเองไม่ได้คิดเรื่องลามกอนาจารย์อะไรเลย
นอกจากนี้ยืนยันว่าไม่เคยนำรูปนี้
ไปโพสต์ลงในที่สาธารณะอะไรทั้งสิ้น คือหมายถึง ไอ จี หมายถึง Twitter หมายถึง Facebook แต่ว่าส่งเข้าไปในกลุ่ม
กี่ยวกับการรับงานแท็กซี่เท่านั้นเองคาดว่ารูปก็น่าจะหลุดมาจากกลุ่มนั่นแหละคนในกลุ่มนั่นแหละ
ส่วนใครเป็นคนปล่อยตนเองไม่ได้ไปตามสืบหา
เพราะไม่อยากผิดใจกับเพื่อนร่วมงานกันซึ่งอยู่ในกรุ๊ปเดียวกัน

ส่วนตัวก็ยอมรับว่าเป็นความผิดส่วนหนึ่งที่มาจากตัวเขาเองแหละ
แต่ยืนยันว่าตัวเองไม่เคยคิดเรื่องของลามกอนาจารย์เลยนะ
ที่มีคนเข้าใจผิดในโลกออนไลน์ค่ะ
ทั้งนี้นะคะนายประเสริฐบอกว่าอยากจะขอโทษไปยังกลุ่มเพื่อนคนขับแท็กซี่
ร่วมอาชีพที่ทำให้คนเนี่ยประชาชนทั่วไปผู้โดยสารทั่วไปเนี่ย
เข้าใจผิดและเกิดภาพลักษณ์ที่เสียต่อคนขับรถแท็กซี่
จากนี้ฝากขอโทษไปยังผู้โดยสารทุกคนด้วยนะคะ

ยืนยันว่าหลังจากนี้จะรอบครอบให้มากขึ้น
อย่างไรก็ตามภายหลังจากเกิดเรื่องนี้
โทรไปชี้แจงกับเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกแล้ว

และยังไม่มีการเรียกตัวไปชี้แจงแต่อย่างใด
พร้อมทั้งไปแจ้งว่าหากทางกรมการขนส่งทางบก
ต้องการสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
เขาบอกเขายินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ